แต่ที่ไม่รอดแล้วแน่ๆในขณะเดียวกันมันดันไปเกิดเหตุการณ์ที่ลักษณะนี้คล้ายกัน
ในวันเดียวกันกับการจี้ชิงทองคุณผู้ชมคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา
มีเหตุชิงทองเหมือนกันคนนี้ลักษณะเป็นวัยรุ่น
ใช้ลักษณะการทำทีเดินเข้าจะไปขอดูทองและจะไปซื้อทองสองบาท
แล้วคุณรู้ไหมว่าพอคุณทักว่าเปิดหน้ากากเป็นเพราะพนักงานมีความสงสัย
ก็เลยบอกว่างั้นเปิดหน้ากากก่อนพอเปิดขึ้นมาแป๊บนึงเขารีบใส่กลับไป
แต่มันเห็นหน้าแล้วไงคุณเห็นไหม กล้องมันจับไว้ได้ชัดคุณว่าอย่างนี้จับได้ไหมอะนี่ไงนี่ไง

พอพนักงานเอาทองมาให้บอกจะดูทองสองบาทจังหวะเผลอแป๊บเดียวเท่านั้น
ไปแล้ว ไปแล้วคุณดูไปแล้วแล้วทิ้งอะไรไว้

เออรีบไงรีบรีบจัดค่ะนะคะอย่างที่บอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ราชบุรีในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
นี่แหละชายวัยรุ่นคนนี้พอได้ทองสองบาทวิ่งไปเลยตำรวจสภ.เมืองราชบุรีก็เข้าไปตรวจสอบ
ไปดูกล้องวงจรปิดไปดูเส้นทางที่คนร้ายจะทำการหลบหนี
แล้วเขาบอกว่าตอนที่คนร้ายหลบหนีไป
เหมือนเขาพกปืนมาด้วยแล้วนี่เป็นภาพ
ภาพที่เขาวิ่งหนีออกไปแล้วดันทำปืนล้น
ลนอยู่หน้าห้างเสร็จเขารีบคว้าแล้วหยิบแล้ววิ่งต่อ
เพราะอะไรเพราะเขาสะดุดล้มไงคุณ
คนที่อยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์นะคะ
มันมีลูกปืนขนาดจุดสามแปดเขาบอกว่าบรรจุอยู่เต็มแมกกาซีนเลยนะคุณ
ลองนึกภาพว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยคนเห็นในการตกใจกลัวค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
จุดที่คนร้ายจอดรถจักรยานยนต์ซ่อนเอาไว้ตรงนั้น
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนอยู่หน้าเต็นท์ตรงหน่วยเจาะเลือดสาขาย่อยโรงพยาบาลราชบุรี
คนร้ายเนี่ยไปตรงนั้นเสร็จยังมีการเล็งปืนไป
ไปหาคนที่เขาอยู่บริเวณนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์
พอคนที่เขาเห็นปืนปุ๊บเขาวิ่งหนีกันจ้าละวันเลย
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมคะไม่นานจริงค่ะ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้ทันควันในช่วงเวลาหลังเกิดเหตุได้ไม่นาน
เจ้าตัวไปหลบซ่อนอยู่ที่บ้านพักในตำบลจอมบึงค่ะ
คนก่อเหตุอายุแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นคุณดูดิเนี่ย
ค่ะ น้ายังวัยรุ่นอยู่เลยชื่อนายอัครพลจินคาโชตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวพร้อมของกลาง
ก็ยังมีสร้อยคอทองคำหนักสองบาทที่ขโมยมานั่นแหละอยู่กับตัว
มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุอาวุธปืนด้วยเอามาสอบสวน
ทำไปเพราะอะไรติดหนี้พนันออนไลน์อีกแล้ว
ปัญหานี้ฟังกันแล้วแบบเจอกันบ่อยนะ
ติดหนี้พนันออนไลน์ก็ไปปล้นไปจี้ชิงทรัพย์เข้ามาแบบนี้

ใช่เห็นไหมอย่างที่บอกไปว่าคนปล้นทองเห็นไหม
เราอ่านข่าวกันบ่อยมากไม่มีใครรอดสักรายนะ